คุณผู้ชมครับไปดูแก๊งมิจฉาชีพนะฮะ
แต่งตัวเป็นตำรวจด้วยนะแต่ปรากฏว่าคราวนี้
โทรไปหาปลายสายเป็นตำรวจจริงครับ ครับ โอ้ค่ะ เออ
เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ
จะทำการยืนยันแสดงตัวตนกับตัวคุณเองนะครับด้วยการเปิดกล้องวิดีโอคอลเป็นการยืนยันแสดงตัวตนทั้งคุณและผม
ตรงนี้เนี่ยทราบนะครับ สะดวกนะครับ ผมร้อยตำรวจโทสมควรยศศรีนะครับ สะดวกครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับ
ว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้มีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ครับจะต้องใช้เป็นหลักฐานเจอตัวจริงเหรอพี่
จะจริงอยู่พี่ เอาผู้หมวด เอาผู้หมวด ผู้หมวด
ผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอ เอ้ย หมวด หมวดเอ้ย ผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอครับ เงียบ
อ้าว ไปเลย ไป เลย ฟ้องฟ้อง upline เลย เจอตัวจริง ค่ะอืม เนี่ยครับไปแล้วผู้ หมวด ผู้หมวดติดภารกิจฮะต้องรีบไป ครับ ครับเนี่ยฮะ คืออ้างว่าตัวเองเป็น ตำรวจครับ
เป็นผู้หมวดอยู่สภแม่จริมที่จังหวัดน่านครับโชว์บัตรตำรวจปลอมให้ตำรวจจริงในจังหวัดชนบุรีดูฮะ
คือ สวัสดีครับมีพัสดุผิดกฎหมายมาส่งนะนะครับใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น ก็ให้เหยื่อเนี่ยแจ้งความกับตำรวจปลอม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าอยู่สภแม่จริมนะครับแล้วก็เปิดกล้องให้เห็นด้วยผมเป็นตำรวจจริง แล้วดูฉากหลังสิเนียนใช่ ใช่
โอ้ เพื่อความสมจริง นะครับแต่คราวนี้ก็เจอของจริงนะฮะเจอทางตำรวจอะบอกว่ามีเสียงตำรวจให้ให้ฟังด้วยตำรวจจริงนะ ครับ อืม ค่ะ ค่ะอ่าตำรวจจริงท่าน นี้ค่ะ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
นี้ครับ อ่า เนี่ยค่ะนะ นะครับ